นี่หน่อยค่ะผู้เสียหายกว่ายี่สิบคนไปหาสายไหมต้องรอด
มากเป็นอันดับสองอันนี้ใบ้เนาะ อดีตสสหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีสมาชิกทั่วประเทศมากเป็นอันดับสอง หลอกให้ทำงานแล้วไม่จ่ายเงินมูลค่าความเสียหายเกือบร้อยล้านบาท อะเขาหมายถึงใคร นี่กลุ่มผู้เสียหายกว่ายี่สิบคนค่ะร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ อดหืม ครับีตสสตัวย่อออ่างเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใน
รัฐบาลชุดก่อนเป็นพักที่มีสมาชิกสูงเป็นอันดับสองของประเทศ
มากกว่าพักการเมืองใหญ่บางพัก สามารถส่งผู้สมัครลงสมัครรับเลือกตั้ง
มากกว่า สามร้อย เขตทั่วประเทศ แต่ปัจจุบันพรรคนี้ถูกยุบไปแล้ว
อดีตหัวหน้าพักคนนี้เนี่ยมีพฤติการหลอกลวงไม่จ่ายเงิน
พฤษภาคมที่ผ่านมาอดีตสสออ่างคนนี้เนี่ย
จัดงานวันเกิดแบบโต๊ะจีนสี่พันที่นั่งที่สระบุรี
จ้างทีมงานจัดงานจัดไฟจัดกิจกรรมคล้ายงานวัดเลย
แต่พอเลิกงานปุ๊บเอ้าไปไหนล่ะเงินไม่จ่าย
แถมยังให้พ่อค้าแม่ค้าเอาเสื้อผ้าไปแจกให้ผู้ร่วมงาน
ติดต่อร้านค้าข้าวสารสั่งข้าวสารห้าพันถุงไปแจก

มูลค่าความเสียหายในงานนั้นเนี่ย ห้าแสนกว่าบาทแล้วค่ะ
และยังมีการเบิกถอนงบจากกรกตไป สิบเจ็ด ล้านกว่าบาทไปใช้จ่าย

ปลอมเอกสารการประชุมส่งกรกตทำให้กรกตมีหนังสือทวงหนี้มาถึงกรรมการพรรคกว่า หกสิบ คน

ค่าหาเสียงของผู้สมัครแต่ละเขตกว่าสามร้อยเขตก็เบี้ยว
รวมเป็นเงินกว่า สามสิบ ล้านบาท
ที่ผ่านมาพอไปทวงเงินก็ถูกผัดมาตลอด
แต่หลายคนก็ยังทำงานต่อเพราะเข้าใจว่ามีนักการเมืองดังอยู่ฝ้ารัฐบาลสนับสนุน

ก็เลยบอกเดี๋ยวจะไปร้องสายไหมต้องรอดแล้วนะ
โอ้โหพอบอกจะไปร้องติดต่อมาปั๊บเลย
แต่ติดต่อมาขู่นะคะบอกเดี๋ยวจะฟ้องข้อหาแจ้งความเท็จนะ
พฤติกรรมมีลักษณะแบบนี้ตลอดแล้วมีการแอบอ้างผู้ใหญ่ระดับรัฐมนตรีนะครับเวลารัฐมนตรีเชิญรัฐมนตรีมาพื้นที่เสร็จปุ๊บก็คือมีการมีการไปพูดถึงแอบอ้างซึ่งทุกคนในในในสำนักงานเคยได้ยินหมดแล้วว่าคนนั้นคนนั้นจะช่วยคนนี้จะให้เงินคนนั้นคือแอบอ้างมาตลอดนะฮะรัฐมนตรีโดนหลายคนมากนะฮะสส ตอนนี้สส คนสนิทก็โดนหลายคนที่ใครลงพื้นที่คนนั้นโดนฮะเยอะแยะเลยฮะแล้วนี้ ประชาชนจะไม่เชื่อเหรอฮะ
ก็ท่านมาจริงท่านโผล่มาจริงท่านมาเหยียบพระบาทจริง
ถ้ามาเหยียบสระบุรีจริงอะ ทุกคนเชื่อเรายังเชื่อเลยนะครับ ว่า
ว่าเขาสนิทใช่ไหมประมาณนั้นนะครับ
นายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดก็บอกว่า
จากข้อมูลเนี่ยเพราะว่าหกปีก่อนเคยมีผู้ประกอบการหลายคนในสระบุรีโดนแบบนี้เหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องก็เงียบครั้งนี้ผู้เสียหายรวมตัวกันไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
หวังว่าจะมีความคืบหน้าทางคดีแล้วก็ถ้าหากสมมุติว่าอดีตสสคนนี้ทำผิดจริง
ก็อาจจะเข้าข่ายช่อกงประชาชนด้วยนะคะคือตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อออกมา
ก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่คงมีการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการชี้แจงแหละ
เพราะว่ามีการแจ้งความเป็นข้อกล่าวหาเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ